ส่วนข่าวนี้เป็นเรื่องของมารศาสนาตำรวจกองปราบนำกำลังไปบุกจับเจ้าอาวาสวัดดังในจังหวัดกาญจนบุรี
หลังมีพฤติกรรมไปมั่วสุมกับสีกาจับได้คาหนังคาเขาขณะมีเพศสัมพันธ์กับสีกาเลยนะคะ
นี่เป็นภาพขณะเจ้าหน้าที่ลงไปถึงที่แล้วก็ไปจับได้ แบบหลักฐานคาตา ครับ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีพระสรรเสริญอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเจ้าอาวาสวัดดังแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองกาญจนบุรี
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมพาศรีกาเข้าไปร่วมเพศภายในกุฏิวัดอันเป็นการผิดวินัยสงฆ์
เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้จะเป็นนามสมมุตินะคะ สืบเนื่องจากเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางเอรู้จักกับพระสรรเสริญ พบกันที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอบางแพราชบุรี
จากนั้นพระสันเสริญเชื้อเชิญให้นางเอเนี่ยไปทำบุญที่วัดที่ตัวเองเป็นเจ้าอาวาสอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี
นางเอก็เดินทางไปที่วัดแห่งนั้นบ่อยครั้งจนนายบีผู้เป็นสามีเกิดความสงสัย แต่ว่านางเอกเนี่ยแต่ว่านายเอกเนี่ยนะคะนายเอขออภัยสามีเนี่ยอ้างว่า ไปงานกฐินบ้างล่ะผู้เป็นภรรยาอ้างว่าไปงานกฐินบ้างล่ะ
ผ้าป่าบ้างละโรงเรียนวัดบ้างอะไปงานวัดบ้างละเอาลูกสาวเนี่ยไปด้วยทุก ครั้ง ค่ะ สามีเห็นผิดสังเกตก็เลยให้ลูกสาวดูหน่อยพฤติกรรมของแม่เป็นยังไง แต่ก็ไปบ่อยเกินอะนะ อืม
ลูกสาวก็เล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่แม่ไปถึงวัดเนี่ยนะก็จะเข้าไปในกุฏิของพระสันเสริญจากนั้นพระก็จะเดินตามเข้าไปแล้วก็ล็อกห้องหายกันไปประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วให้ลูกเนี่ยรอดูหนังสืออยู่ข้างนอกสามีเกิดความสงสัยนะคะทีนี้พอภรรยากลับมาก็เลยแอบค้นกระเป๋าไปเจอถุงยางอนามัยอยู่ในกระเป๋าแต่เก็บเรื่องเอาไว้ในใจตลอดวางแผนให้ลูก

สารภาพว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้จริงๆจึงยอมสึกจากสมณเพศแล้วก็เดินทางไปสึกกับเจ้าคณะอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ